ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
โอ้โหมันเป็นข่าวมาต่อเนื่องเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วนะ
แล้วล่าสุดเนี่ยฝากฝั่งทางครูทางพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ย
ก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ปกครองที่เคยมาทำร้ายร่างกาย
จำได้ใช่ไหมคะวันนั้นที่ผู้ปกครองแบบถีบเข้าใส่หน้าให้เนี่ยนะคะ
ของน้องเสือกับแม่ใช่ไหม

ภาพนี้เลยที่หลายคนได้เห็นแล้ว
วันประชุมผู้ปกครองครูจุ๋มมามายกมือมาไหว้ขอโทษ
แต่สุดท้ายเนี่ยผู้ปกครองก็เห็นคลิปที่ลูกหลานเขาโดนทำร้าย
อารมณ์เขาก็ทนไม่ไหวเหมือนกันก็เลยไปทำร้ายครูกลับเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้มันมีสองด้านนะเพราะว่าทางโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ย
เขาก็ตั้งทนายนะมาสู้คดีนะครับ ใช่ค่ะ
ก็ต้องดูว่าครูคนไหนพี่เลี้ยงเด็กคนไหนของโรงเรียนเนี่ย
ทำผิดถูกแจ้งข้อหาบ้างก็ต้องว่าไปตามความผิดของกฎหมาย
แล้วก็มาดูแลพี่เลี้ยงจุ๋มคนหนึ่งเพราะพี่เลี้ยงจุ๋มก็ถูกทำร้ายร่างกาย
ก็จะฟ้องกลับเหมือนกันส่วนด้านผู้ปกครองก็ยังไปโรงพักต่อเนื่องเลย
ไปแจ้งความครูคนอื่นอีกหลายคนนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ต้องดูด้วยนะเพราะว่าทางด้านครูกับพี่เลี้ยงอีกสี่คนเนี่ย
จะเข้าพบพนักงานสอบสวนนะคะแต่เอาทีละเรื่องค่อยไล่เรียงก่อนดีกว่าค่ะ
ไปนิดนึงเมื่อวานนี้เนี่ยทนายเดชากิติวิทยานันท์
ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เนี่ยนะคะก็ได้รับการแต่งตั้ง
นี่แหละค่ะให้เป็นทนายความของโรงเรียนในเครือสารศาสตร์
อย่างเป็นทางการทีนี้ทนายเดชาก็เลยเดินทางไปที่สภ.ราชพฤกษ์
ไปพร้อมกับพี่เลี้ยงจุ๋มจะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ปกครองนักเรียน
ก็คือพ่อน้องเสือที่มาทำร้ายพี่เลี้ยงจุ๋มเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายน
ที่บอกถีบเขาให้เนี่ยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคือ
สาเหตุที่ผู้ปกครองเขาทำร้ายเนี่ยเขาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วเขาก็อดรนทนไม่ไหวเลยบันดาลโทษะเลยออกมาเป็นภาพนี้
ทนายเดชาบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าได้รับมอบหมายจากผู้บริหารในเครือสารศาสตร์
ให้รับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับคดีของโรงเรียนสารศาสตร์ราชพฤกษ์อย่างเป็นทางการ
แต่เดี๋ยวก่อนผมเนี่ยจะต้องไปตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งหมด
ผู้ปกครองมีการแจ้งความมีการดำเนินคดีไว้
แล้วทุกอย่างก็จะว่ากันไปตามจริง
ถ้าสมมุติเกิดว่าคุณครูหรือว่าพี่เลี้ยงคนไหน
ที่ยอมรับว่าทำจริงทำผิดจริง

แต่ถ้าเกิดว่าครูหรือพี่เลี้ยงคนไหน
ที่เขาบอกว่าไม่ผิดฉันไม่ได้ทำแบบนั้น
อันนี้ต้องมาแก้ต่างในชั้นศาล
ก็ต้องแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายสองด้าน
แต่ว่าฝากฝั่งทนายนิด้าค่ะ
ทนายนิด้านี่โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก นะ
เป็นการโพสต์สวนบอกว่า
ครูจุ๋มแจ้งจับผู้ปกครองที่ตบหน้า

ถ้ามีทนายอยู่แล้วก็แล้วไป
ถ้าไม่มีข้าพเจ้ายินดีเสนอตัว
หมายถึงทนายนิด้ายินดีเสนอตัวนะคะ เอ๊ะมันจะกลายเป็นฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นทนายเดชาของโรงเรียนสารศาสตร์ อีกฝั่งหนึ่งจะครับ

อันนี้ต้องรอดูกันต่อยาวนะคะ
แต่ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตารอดูวันนี้ค่ะ
คือการแจ้งความดำเนินคดีกับครูพี่เลี้ยงคนอื่น
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีครูพี่เลี้ยงสี่คน
ที่ไปมอบตัวกับตำรวจสพราชพฤกษ์
คนนี้มีครูบลู มีครูอิ๋วมีครูเจี๊ยบแล้วก็มีครูนิ

แล้วทุกคนก็ให้การรับสารภาพ

เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ
ให้ได้รับความกระทบกระเทือนร่างกายแล้วก็จิตใจ
และการกระทำหรือว่าละเว้นอันเป็นการทารุณกรรม
ทีนี้ครูทั้งสี่คนทั้งครูบูครูอิ้วครูเจี๊ยบครูนิเนี่ยนะคะ
ก็รับทราบข้อกล่าวหาตำรวจปล่อยตัวชั่วคราว
เดี๋ยวจะนำตัวฟ้องศาลเนี่ยวันที่หกตุลาก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ
ทีนี้ครูพี่เลี้ยงที่เหลือล่ะทั้งครูแพรวครูแพร่ครูอิง
จะเข้าพบพนักงานสอบสวนวันนี้เดี๋ยวเรารอจับตารอดูนะคะ
ส่วนครูส้มเนี่ยอีกคนนึงก็จะเข้าพบพนักงานสอบสวน
ในวันพฤหัสที่ แปด ตุลาคมนี้
ก็ต่างกรรมต่างวาระกันไปนะ
ครูบางคนที่เอาถุงดำคลุมหัวครูบางคนผลักเด็กล้มอะไรอย่างนี้นะฮะ
บางคนหยิกบางคนตีบางคนจับขังอะไรเนี่ยนะฮะ
ส่วนวันนี้ค่ะทางทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
พร้อมกับกลุ่มผู้ปกครองของเด็กที่โดนใช้ความรุนแรงเนี่ยนะคะ
ก็มีการยื่นเรื่องเพื่อขอให้สำนักงานอายการสูงสุด
ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทฟ้องร้องคดีแพ่ง
ต่อโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์รวมถึงผู้บริหารที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ขอให้ติดตามในส่วนของคดีอาญาด้วย
คือเขาบอกว่าไม่อยากให้เกิดการแทรกแซงในคดี
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเครือธุรกิจ
แล้วมูลค่าคุณในเครือสารศาสตร์ สี่สิบเก้า สาขา สี่สิบเก้า โรงเรียน

สรุปนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
พลตำรวจตรีภัยศาลวงวัชระมงคล
ได้ไปประชุมนะที่สพชัยพฤกษ์นะครับ
แล้วก็มีการสรุปออกมาในเบื้องต้นก่อนแล้ว
บอกว่าพบมีเหตุการณ์ที่เด็กนักเรียนเด็กอนุบาลเนี่ย

มีครูและพี่เลี้ยงที่กระทำกับเด็กสิบสามคน
ผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้ปกครองทยอยเข้าแจ้งความดำเนินคดีแล้ว สามสิบสอง คน
อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นจากเมื่อวานนี้
ครูกับพี่เลี้ยงสิบสามคนนะ
และทำร้ายเด็กตั้งห้าสิบแปดครั้ง
มันน่าจะมีอีกเพราะผู้ปกครองเขายังไปขอตรวจสอบ

ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยทางสพตรวจสอบมาได้สิบหกครั้ง
พอพ่อแม่ผู้ปกครองกลับไปดูเอาเจอเพิ่มเติมอีกสิบห้าครั้ง
ที่ไม่ได้ซ้ำกับ สิบหก ครั้งที่ตำรวจตรวจสอบ
งั้นกลายเป็นว่าความผิดมันเพิ่มขึ้นเรื่อยเลยนะคะ
ก็ตำรวจก็สรุปออกมาเมื่อวานมีตั้งห้าสิบกว่าครั้ง
ถูกต้องทีนี้ความคืบหน้า
กรณีที่ผู้ปกครองเดินทางไปยื่นหนังสือ
ต่อทางสำนักงานอายการสูงสุดที่มากันเกือบสิบครอบครัวเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ต้องการให้ทางอายการดำเนินการ
เรื่องกระบวนการคุ้มครองเด็กที่ตกเป็นเหยื่อ
แล้วก็เรื่องของการคุ้มครองค่าเสียหาย
ในส่วนที่ผู้ปกครองจะได้รับจากตัวผู้ที่กระทำ
ก็คือครูกับทางพี่เลี้ยงรวมถึงทางโรงเรียนด้วย
รวมทั้งการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทการฟ้องร้องคดีแพ่ง
ต่อทางโรงเรียนและผู้บริหาร
ตัวแทนผู้ปกครองก็ให้ข้อมูลนะคะ
บอกว่าอยากเป็นตัวแทนผู้ปกครอง
ในการขอความเป็นธรรมให้กับลูกให้กับเด็ก
เหมือนกับแม่ของน้องที่เรียนอยู่ชั้นเนอร์เซอรี่ค่ะ
ที่ถูกคุณครูเอาถุงดำครอบทั้งหัว
แล้วเด็กกลายเป็นเด็กที่กลัวเป็นเด็กที่หวาดภาวะถุงดำไปเลย
รวมถึงอีกคลิปหนึ่งที่คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นกันไปบ้างแล้ว
อุ้มลูกชายลงไปในถังขยะหลังห้อง
พ่อแม่เด็กเหล่านี้เขาบอกว่าไม่ยอมนะ
นี่ลูกฉันอยู่เนอร์เซอรี่เอง
โดนคุณครูทำแบบนี้ยังไงจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะว่าตอนนี้มันส่งผลกระทบกับสภาพจิตใจ
คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมที่มีการเผยแพร่กัน
แล้วเราก็เล่าข่าวไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
แล้วตอนนี้เองเนี่ยทางพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กที่ถูกกระทำเนี่ย
บอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากทางโรงเรียนเลย
ซึ่ง จากการที่ไปยื่นหนังสือต่อสำนักงานอัยการสูงสุด
ทางด้านรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
ก็คือนายประยุทธ์เพชรคุณออกมารับหนังสือค่ะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ส่งถึงอายการสูงสุด

ส่วนบ่ายวันนี้ทางสำนักงานอัยการสูงสุด
ก็จะไปร่วมประชุมกับทางกระทรวงพัฒนาสังคม

แล้วก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุในลักษณะนี้
บุตรหลานของใครอีกก็ตาม
เพราะเอาจริงเราเล่าข่าวกันมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วเนี่ย
เล่าข่าวเองดูภาพเองมันก็สะเทือนใจนะคะ